สมุนไพรให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ย้ำก่อนว่าเหล่ากาชาดเป็นคนทำแล้วก็ทำเพื่อบรรเทาอาการ
อย่างเช่นอาการไข้อาการไอเล็กน้อยเจ็บคออะไรแบบนี้เพื่อให้อาการดีขึ้นแต่ว่าไม่ได้ทำเพื่อ ต้านโรคหรือป้องกันโรคนะคะเป็นการบรรเทาอาการเบื้องต้นเนี่ยค่ะเขาก็เอาส่วนประกอบสมุนไพรไทยต่างๆเนี่ยถ้าเห็นแบบไกลๆเนี่ยมาแล้วกระชายขาวขิงแก่หอมแดงกระเทียมนะคะ
เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยทำให้เพื่อให้เลือดลมไหลเวียนดีหายใจโล่งจะให้เฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนามก็คือกลุ่มอาการเล็กน้อยหรือว่าสีเขียวอะค่ะกลุ่มไอไข้มีน้ำมูกเจ็บคอนิดๆหน่อยๆเพราะว่าสมุนไพรมันบรรเทาได้ เราจะบอกสูตรไหมคะคุณภาคภูมิคะ ก็ นี่ฮะ
ก็มีหลายอย่างนั่นแหละฮะ แตกต่างกันไป อ่าประมาณนี้แหละค่ะ ก็อย่างที่บอกไป กระชายขาวขิงแก่ หอมแดงกระเทียม
ได้ แต่ต้องเป็นในกลุ่มผู้ป่วยสีเขียว แล้วก็ทานยาเกี่ยวเรื่องของโควิดตามที่แพทย์สั่งควบคู่ด้วยนะครับ ถูกต้อง เท่านั้นนะคะ ถูกต้องห้ามกินเองนะคะเพราะว่าถ้ากินเองโดยที่แบบผิดปริมาณเนี่ยมีผลเสียกับร่างกาย และกินได้แค่ห้าวันติดต่อกันด้วย เกินกว่านั้นเนี่ยมีผลกับตับกับไต วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมนะฮะ ซึ่ง ใช่ค่ะ ถูก ต้องอืม
คุณหมอบอกว่าได้ผลดีที่สุดก็คือผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็กินภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะแต่อย่างอื่นเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ต้มยำทำแกงอย่างที่เรากินกันเรื่อยมาจะสูดจะดม
อันนี้เป็นการเสริมภูมิ บรรเทาอาการ
ตามหลักสมุนไพรไทย เฉยเฉยใช่ค่ะ
รวมทั้งกระชายขาวด้วยนะ อ่าถูกต้องค่ะ
พ่อเอ๊ะพักดีนี่เป็นหัวหน้าวงระเบียบวาธศิลป์นะฮะ

ติดโควิดตั้งแต่แปดกรกฎาคม
รักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ขอนแก่นนะฮะ
พร้อมกับนักร้องรูปหล่อของวงด้วยคือเต้ายองนะ
แต่วันนี้หายแล้วออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านวันแรก
พอเอ๊ะนี่บอกว่าโอ้โหรอดตายมาได้เนี่ย
เพราะสมุนไพรไทยแท้เลยนะ
ระหว่างรักษาตัวเอาละก็ทำตามที่แพทย์สั่ง
แล้วก็กินฟ้าทลายโจรตามที่คุณหมอสั่งประกอบไปด้วย

ก็ยังทานสมุนไพรไทยอยู่นะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
ก็ทำใจแล้ว เพราะว่าอ๋อ
หมอบอกว่ามันคุณพ่อมันมันมันลงปอดแล้ว
พอเริ่มรู้ว่าตัวเองมีมีอาการมีเชื้อ
ก็เริ่มหันมากินพวกนี้สมุนไพร
แล้วก็มันมีสรรพคุณที่จะ ช่วยช่วยช่วยต่อต้านได้บ้างประมาณนั้น
แต่คืออย่างน้อยเราก็ยังมีทางเลือกใช่ไหมล่ะ
ก็เอามาทานเป็นสมุนไพรคือ
บางทีก็ผสมกับน้ำผึ้งบ้างน้ำมะนาวบ้างครับ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับ
ลำยองหนองหินห่าวนี่ฮะ
เจ้าของเพลงฮิตเอาผัวไปเทิร์นนี่
ตอนนี้เธอบอกงานโชว์ตัวนี่

เอาเป็นว่าไม่มีเลยดีกว่า

บ้านสวนที่อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสรคามนะครับ

เธอเลยบอกว่านี่จัดเต็มเรื่องของสมุนไพรไทยเลย
ทั้งต้มทั้งดื่มทั้งอบเอาหมดเลยนะ

นี่คุณลำยองอัดคลิปมาฝากแฟนไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ในหม้ออบก็จะมีอย่างนี้นะคะมาดูสวัสดีค่ะลำยองหนองเห็นห่าวค่ะ
มีคำถามมาจากไทยรัฐบอกว่า
ลำยองอบสมุนไพรดื่มนะ
สมุนไพรเป็นตลอดอยู่แล้วใช่ไหมอย่างนี้
อันนี้บอกตรงเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ของลำยองคือท่านดื่มอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ทุกคนที่อยู่ในสวนบ้านไร่ไอดาวต้องมาดื่มน้ำที่แม่เตรียมไว้

อันนี้ก็จะมีน้ำ ขิงน้ำกระชาย
สมุนไพรบ้านเรามันรักษาโรคหรือป้องกันโรคได้หลายอย่าง
เหมือนฆ่าเชื้อไปในตัว
แล้วก็ค่อยลงไปดม สูด สมุนไพรค่ะ สูดดม
แต่ละวันนี่คือแม่ก่อนจะออกมาทุ่งนา

คุณแม่ก็จะหาสมุนไพรเตรียมมาทุกเช้า
อ้าว ดูเจ้าแม่สมุนไพรอีกสักท่านก็แล้วกัน
นะฮะพี่สุครับสุนารีราชศรีมานักร้องลูกทุ่งชื่อดังครับ
คือพี่สุบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากอยู่บ้านนะเวลาออกไปไหนมาไหนนะ
มีงงมีงาน ไปตามที่ ต่าง เนี่ย เข้า ปากยังได้ เลย
พกไปหมดเลยฮะหม้อหุงข้าวสมุนไพรทั้งต้มทั้งสูตรนี่ฮะ ค่ะ
เขานัดเช้าก็เลยไม่มีเวลาอบสมุนไพร อืม
เดือดเลยก็เอ๊ะ อุ้ยนอน
อุ๊ยนอนเหรอ

นะ

เดี๋ยวแกที่ตักกินนะทีนี้

มึงเข้ามาแล้วกูล่างลงกระเพาะขี่ไอ้โควิด